ฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกที่หนึ่งที่แสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีของชุมชน
นั่นก็คือการแห่ผ้าผเวทนั่นเอง
เป็นอีกหนึ่งประเพณียี่สิบสองครองสิบสี่ชาวอีสาน
ไปดูกันว่าอลังการงานสร้างขนาดไหน
นี่เลยนี่เลยนี่นะคะเป็นการแห่ผ้าผเวทความยาวกว่าห้าสิบเมตร
ของชาวบ้านหมู่บ้านสาวถีตำบลสาวถีจังหวัดขอนแก่นนะคะ
มาทำบุญกันในประเพณีบุญมหาชาติ
ก็มีชาวบ้านนะคะมามากมายหลากหลาย
ระดมพลมารวมพละกำลังกันที่งานงานนี้
มีขบวนฟ้อนรำของสาวของผู้เท่าผู้แก่คนในหมู่บ้าน
แล้วก็ขบวนกลองยาวมาสร้างความสุข
มาคอยบันเลงดนตรีเพื่อความสนุกสนานกันด้วยนะคะ
แล้วก็ปิดท้ายไปที่วัดชัยศรีบ้านสาวถี
วัดนี้ถือว่าเป็นวัดโบราณสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะ

และภายในโบสถ์นี้นะคะก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวพุทธมหาเวสสันดรมีภาพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพุทธชาดกด้วย
เป็นประเพณีโบร่ำโบราณเก่าแก่ที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกัน
ใครที่ไม่เคยเห็นประเพณีแบบนี้เนี่ยนะที่จังหวัดขอนแก่นที่วัดแห่งนี้เขาก็มีการสืบทอดเอาไว้อย่างสวยงาม
และเห็นไหมคะโบสถ์เป็นเอกลักษณ์จริง
ใครที่ชื่นชอบสายบุญหรือชื่นชอบจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยแบบนี้ก็สามารถมาเที่ยวมาชมมาสักการะบูชาได้นะคะ
แบบนี้เราได้เห็นหลายที่นะเราก็มานำเสนอในหลายจังหวัดในภาคอีสาน บุญภเวท ถูกต้อง ใช่